ยังอยู่กันที่ในโรงเรียนค่ะคุณผู้ชมคือคนที่เป็นคุณครูหรือว่าอาจารย์ผู้ชายเนี่ยท่านจะมีพฤติกรรมอะไรไปใกล้กับนักเรียนผู้หญิงเนี่ยท่านยิ่งต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าพฤติกรรมของท่านเนี่ยแสดงออกซึ่งความเอ็นดูหรือลวนลามมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเลยคำว่าเอ็นดูมันจะกลายเป็นลวนลามแล้วน้องครับ อ่ามสองของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่บ้านไผ่ขอนแก่นบอกว่าผอ.คนนี้พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่เอ็นดูค่ะนี่คือการลวนลามสุดท้ายไปฟ้อง
ครูภาษาไทยครูภาษาไทยพาน้องทั้งห้าคนซึ่งอ้างว่าเป็นผู้เสียหายนะไปแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ครูภาษาไทยคนนี้ก็คือคุณพวันอัมพรแถวโนนงิ้วนะคะ เป็นครูภาษาไทยโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลบ้านไผ่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นตัดสินใจพานักเรียนหญิงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองจำนวนห้าคนไปแจ้ง
หรือเปล่าล่ะ นั่นไงน้องทั้งห้าคนบอก
ว่าหนูว่าอันนี้ไม่ใช่เอ็นดูแล้วค่ะนี่นี่
นะอันนี้ค่ะเป็นแชทด้วย สาวมสี่สวยจังเลยเนอะ นั่นไงเห็นไหม
มันจะไปพูดถึงเรื่องของทางเพศแล้วแหละถูกไหม

หนักกว่านั้นผอคนนี้น้องกล่าวอ้างบอกว่า
พอยังถามว่ามีเงินใช้ไหม
ถ้าไม่มีให้ไปหาที่ห้องทำงาน
แล้วถามน้องว่ามีแฟนกันหรือยัง
น้องบอกว่าคือมันไม่เหมาะ
มันไม่เหมาะก็เลยเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ด้วยความเคารพครับผอไม่ต้องรู้หรอกครับว่า

ก็นี่ไงไม่ควรจะรู้ครับไม่ต้องรู้ก็ได้ครับ

ผู้ปกครองมอบหมายให้ครูภาษาไทยเนี่ย

แล้วก็จะไม่มีการยอมความใดทั้งสิ้นนะคะ
เรียกร้องให้ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย
ย้ายออกไปหรือถูกย้ายออกจากโรงเรียนโดยเร็วค่ะ
ครูภาษาไทยเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
จริงแล้วรับรู้เรื่องราวต่างมาจากนักเรียนชั้นป หก ก่อนนะ

แต่ก่อนหน้านี้รู้มาจากเด็กปหกก่อน
แล้วทราบว่ามีเด็กนักเรียนหญิง
ตั้งแต่ระดับชั้นม๑มสองม๓
ถูกกระทำด้วยพฤติกรรมเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ
ซึ่งพอได้ยินสิ่งที่นักเรียนเล่ามานะคะ
ตอนแรกก็ไม่ได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
จนกระทั่งน้องนักเรียนหญิงม๒๕คนมาฟ้อง
ที่ห้องทำงานบอกว่าถูกผู้อำนวยการลวนลาม
ก็เลยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมให้มากขึ้น
นักเรียนทุกคนยืนยันว่าเป็นการลวนลามจริงนะครู
นักเรียนทุกคนไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้แล้วก็กลัวด้วย
กลัวถูกพอทำแบบนี้ซ้ำอีกกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
สารพัดเลยค่ะทั้งไม่ชอบทั้งกลัวนะคะ
ภาษาไทยตัดสินใจพาน้องไปแจ้งความ

ภาษาไทยเชื่อว่าไม่ใช่เป็นการแต่งเรื่อง
เป็นเรื่องจริงนักเรียนเนี่ย
ไม่งั้นเขาคงไม่บอกซ้ำย้ำหรอกนะคะ
ส่วนตัวครูภาษาไทยเชื่อว่า
นักเรียนไม่แต่งเรื่องมากลั่นแกล้งผู้อำนวยการ
แล้วตัวเองในฐานะครูคิดว่าตอนนี้

ควรออกมาปกป้องลูกศิษย์
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงมากกว่านี้
ถ้าเกิดว่าเอ็นดูล้ำเส้นว่าเอ็นดูเป็นลวนลาม
ล้ำเส้นมาลวนลามก็เป็นอนาจารย์ถูกไหม

ครูภาษาไทยบอกว่าตัดไฟแต่ต้นลมออกมาปกป้องก่อนดีกว่านะคะ

ว่าที่มาแจ้งความไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้ง
ส่วนจะจริงไม่จริงเป็นหน้าที่ของตำรวจ
ต้องมีการสืบสวนสอบสวนต่อไปนะคะ
และถ้าเกิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง

ที่ไม่กลัวออกมาปกป้องลูกศิษย์นะ
คือไม่ได้สอนหนังสืออย่างเดียวนะ
คอยดูแลเรื่องสวัสดิภาพของเด็กนักเรียนด้วยนะครับ